ส่วนเรื่องนี้เกี่ยวกับคนประกอบอาชีพเดียวกันเลย
คันหนึ่งขับจากกรุงเทพนะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
แล้วก็รับผู้โดยสารมาโน่นไปพัทยา

เจอเจ้าถิ่นเจ้าถิ่นมาตบรถ

โอ้โห เจอเจ้าถิ่นเขาให้แล้วคุณผู้ชม ปักเลย ปักเลยอะ
ลงมาอย่ากวนไม่รู้กวนอะไร กวนอะไรกวนอะไรอะ
แต่คนขับแท็กซี่จากกรุงเทพที่เป็นคนถ่ายไว้นะคุณผู้ชม
ผู้ชายคนนี้มาประชิดที่รถของเขาด่าแล้วก็ข่มขู่ด้วย
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึกวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน บนถนนเลียบชายหาดเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรีครับ
ต่อมาตำรวจก็เลยเชิญตัวผู้ชายคนเมื่อกี้เนี่ยคนที่มาตีรถแท็กซี่
มาสอบถามหน่อยเจ้าตัวบอกว่าพี่ฟังผมก่อนนะ
ฝ่ายแท็กซี่ที่มาจากกรุงเทพมาจอดรถขวางไม่ยอมขยับรถให้
รถ ก็เลยติดยาวๆแบบนี้พี่น้ำแข็งพี่ เบิร์ต เออ อันนี้ฝั่งฝั่งของคนที่มาทุบรถก่อนนะ แล้วก็บอกว่าเนี่ยฝั่งแท็กซี่ที่มาจากกรุงเทพมัวแต่ถ่ายคลิปอะผมเห็นก็โมโหดิก็เลย บันดาลอ้าวอ๋อเห รอ อันนี้เริ่ม ไม่ตรงกันแล้วนะ อ่า อ๋อ อา ๆ ๆ อ๋ออ๋อ

ตุการณ์ที่เกิดขึ้นแม้ว่ารถจะไม่ได้เสียหายอะไรแต่เขาบอกเขารู้สึกถึงความป่าเถื่อนเขากลัวฮะ จะกลับใช่ไหมพี่แล้วรถมันติด แล้วอีกคนนึงน่ะมามาดึงประตูผม บอกมึงจะมาหากิน